ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับ
ผัวหาบเมียคอนใช่ไหมครับ

ชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

ทุกวันนี้ทำอาชีพก่อสร้างจ้ะไปทำงานก็หกโมงครึ่ง กับสามทุ่ม

มีแฟนแล้วก็ตัวฉันเอง
แล้วก็มีลูกสามคน
เพลงคนโตภูมิคนกลางน้องแพทย์คนเล็กจ้ะ
ก่อนแฟนเขาก็รับจ้างก่อสร้างตามบ้านนี่แหละ

มันก็ไม่พอจ่าย

พี่ก็ไปยืมเขามาซื้อกับข้าว

ไปยืมเขามาห้าร้อยพันหนึ่งพี่ก็ต้องไปคืนเขา

พอถึงเวลาหน้าตัดอ้อยพี่ก็ถึงจะได้ตัดกันจ้ะ
ช่วงที่ทำงานเนี่ยรู้สึกปวดหลังมันปวดลงมาท้องน้อยที่จะเป็นนะ
ก็ซื้อยามากินคิดว่าตัวเองเป็นเกี่ยวกับมดลูกอะเนอะ
เพราะเราก็อายุเยอะแล้วเนี่ยทำงานหนักอะ
วันนั้นพอเราเป็นปั๊บมันเริ่มเหนื่อย
ข้าวก็กินไม่ได้มันไม่มีแรงเลย มันน็อกเลย
หิ้วปีกไป โรงพยาบาลตรวจเจอว่าเป็นกรวยไตอักเสบอะจ้ะ
ถ้าเราไม่รีบรักษาเนี่ยมันจะเป็นไตวาย
ใช้เวลารักษาตัวประมาณสามเดือนสี่เดือนแหละ
กินยาตอนนั้นวันละสิบสองเม็ดจนมันจะดีขึ้นอะ
ช่วงนั้นก็เขาทำงานหนักไม่ได้ผมต้องทำงานหนักขึ้น
ทุกวันหยุดไม่ได้เหมือนกัน

พี่ก็เลยไปกู้เท่าแก่มาหมื่นห้า
พอถึงเวลาก็ไปตัดแล้วเขาก็หัก

ช่วงนั้นลูกก็กินนมคนเล็กอะ

เขาหักบางทีก็ไม่พอใช้

นึกท้อบางทีนั่งร้องไห้นะ

ทำไมแย่ยกใหญ่อะไรอย่างนี้คิดไป
ท้อแม้แต่ไล่นาก็ไม่มีทำ
พอพี่ป่วยยังไม่หายดีเลยพี่ลุงก็ป่วย
มันรู้สึก แสบท้องขึ้นมา

นอนทนไปจนกระทั่งถึงประมาณสักเที่ยงคืนนะ

เขาก็ไปเรียกญาติให้เอารถมารับไปโรงพยาบาลครับผม
พอไปโรงพยาบาลเขาตรวจดูบอก
ไส้ติ่ง มันแตกไปแล้วต้องผ่าเลย

ไม่มี ข้าวก็ไม่มีอย่างนี้เงินก็ไม่มี
หนักที่สุดก็เรื่องลูกเลยนะครับกลัวลูกไม่มีกินอย่างเดียวผม
ผมไม่มีกินไปเท่าไหร่หรอกลูกผมนี่แหละครับ
พอผมไปยกตอนนี้มันดังชิด

เปิดดูเลือดมันไหลออกมาต้องไปเย็บซ้ำอีกที
พ่อแม่ลำบากมากค่ะก็ทำงานส่งพวกหนูเรียนก็อยากให้เขาสบายค่ะ
และหนูจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีเหมือนที่พ่อกับแม่ดูแลหนูมา อยากช่วยพ่
แม่ให้ได้เร็วมากที่สุด
กลัวว่าเขาทำงานแล้วจะไม่ไหว
กลัวกลัววันหนึ่งเขาจะจากเราไปเร็ว
น้องภูมิเขาก็แบ่งเบาภาระได้เยอะ
กวาดบ้าน ถูบ้านล้างจานค่ะ
ถ้ามีเงินสักก้อนอยากจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็อยากมีเครื่องมือให้ไว้ให้แฟน
เวลาเราตกงานเราจะได้เหมาตามบ้านทำงานตามบ้านได้
ถ้ายังหาเงินไหวก็อยากซ่อมบ้าน
ก็ลำบากเรื่องที่อยู่อะไรนี้นะครับ
หน้าบ้านไม้ผูกหมดแล้วแฟนผมก็ตกบ้าน

ก็ อยากให้เขา อยู่กันสบายๆอะไรอย่างเงี้ย

ทำงานให้หนักที่สุดอะ คือผมจะทำให้ดีที่สุดอะ
จนกว่าจะหมดลมหายใจไปข้างครับ
ครอบครัวแม่เก๋จากจังหวัดกำแพงเพชรครับแม่พ่อสวัสดีครับ

พ่อกับแม่เนี่ยจริงแล้วสองคนนี้ก็คือตอนนี้มีอาชีพหลักคือก่อสร้างเหรอครับ
ตอนนี้งานเป็นยังไงบ้างแม่เก๋ก็ตอนนี้ก็ทำได้สองคน
บางครั้งพี่ไปอย่างนี้ พี่ปวดหลังพี่ก็ต้องหยุดงาน
แล้วมันมีอาการยังไงวะตอนนี้ บางครั้งมันเริ่มปวดหลังอะค่ะ
นอนตื่นเช้ามาจะปวดหลังแล้วเรายืนมากมันจะบวมค่ะ
แล้วก็ต้องไปเอายามากินอีก ยาก็มีผลทำให้กระดูกเราเหมือนคนโรคเกาต์อะค่ะ
มันจะ ค่ะเขาถึงไม่ให้ยากินตลอดอะค่ะ มันจะโปนขึ้นมา
แต่ตอนนี้เหมือนจะจะเป็นฟองอีกแล้ว
แล้วเริ่มจะเนี่ยเหมือนจะบวมอย่างเงี้ยเนี่ยยืนมากอะ

เขาบอกว่าเราเป็นระยะไหนเป็นยังไง

ถ้าเราไม่รักษามันก็จะเป็นไตวายเฉียบพลันนะคะ
พอนี่รักษายังไม่หายดี

ที่บอกว่าไส้ติ่งไปผ่าไส้ติ่งพอผ่าไส้ติ่งเสร็จแล้วเนี่ยเย็บแผลออกมาได้กี่วันพ่อแล้วพ่อไปทำงานเลย
ประมาณสักสองสามวันครับต้องไปทำอีก

ก็ มันพักไม่ได้ครับถ้าพักก็ยังไงกลัวจะไม่มีตังค์
พี่ไปทำอะไรครับวันนั้นที่ว่าแผลมันปลีอีกอะ

พอฉีกมันต่อเย็บเข้าไม่ได้ก็เลยต้องผ่าใหม่แผลก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ

หมายถึงว่าตอนที่พอแผลมันปลิออกไปแล้ว
เขาก็ต้องผ่ากริดเข้าไปซ้ำรอยเดิม
ไม่ใช่รอยเดิมมันผ่าไม่ได้แล้วรอยเดิมอยู่นี่ฮะ
รอยเดิมอยู่นั่นแล้วก็คือต้องอ๋อต้องกรีดใหม่เพื่อที่จะไปเย็บข้างในให้สมานอีก

แล้วตอนนี้ล่ะณปัจจุบันนี้วันที่มาถ่ายรายการเนี่ยครับ
จริงแล้วงานงานยังอยู่อีกกี่งานยังไงกัน
งานช่วงนี้มันติดโควิดครับเลยไม่ค่อยมีงานแล้วตอนนี้
แล้วพ่อมีอาชีพก่อสร้างอย่างนี้มีคนเคยเรียกไปไปใช้งานบ่อยไหม
เขาเรียกว่าใช้บ่อยแต่ไม่สามารถไปทำได้
เพราะเรายังไม่มีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรไปทำอย่างเงี้ยครับจะทำแต่ละทีก็ต้องไปยืมเขามาใช้ ใช่ครับก็เลยเสียโอกาสตรงนั้นไปเลย ก็เลยเสียโอกาสไปเลยสิ เอาแล้วแม่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำก่อสร้างอย่างนี้แล้วแม่เอาเงินที่ไหนกินซื้อข้าวซื้อน้ำกินกันล่ะ
ครั้งก็เก็บถั่วแปบขายค่ะ บางครั้งก็ตัดกล้วยไปขาย เป็นไร่ของเราไหมเป็นสวนเราไหม ก็มีอยู่ข้างบ้านค่ะก็พอขายได้ก็ประมาณได้เก้าสิบบาทมั่งร้อยกว่าบาทมั่งค่ะไปซื้อกับข้าวซื้อนมให้ลูก เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี
บางวันที่ไม่มีข้าวหุงให้ลูกไปกินโรงเรียน ใช่ค่ะต้องไปขอคนข้างบ้าน
เวลาที่เห็นลูกอดไม่มีข้าวกินรู้สึกยังไงบ้างครับ

เก๋เคยท้อจนถึงขนาดไหนอะครับ

พ่อแล้วจริงเคยให้กำลังใจกันไหม

ไปท้อมันผมว่าอย่างนี้ครับให้มันอยู่กันไปกันไปกันข้างหนึ่งดีกว่าผมว่าอย่างนี้ครับ

เวลาเขาทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่อยากให้เขาทำเยอะอะไรค่ะ

วันนี้เพลงมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อกับแม่ที่แสนดีไหมลูก

ให้พักผ่อนให้เยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่าทำงานบ่อยมีเวลาก็พักผ่อนกัน
แม่หนูรักแม่นะ

ภูมิแล้วหนูอยู่บ้านหนูก็ต้องเป็น
กำลีกำลังให้กับพ่อแม่สิ

เขาทำเองหมดเลยอะ ทำเป็นตั้งแต่กี่ขวบ ครับผม ตั้งแต่ประมาณปหกครับ
แล้วดูจากภาพเรื่องราวนั้นบ้านของเราใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่บ้านตัวเองค่ะเป็นของแม่แก่แม่แก่เสียเขาก็เลยให้เข้าไปอยู่ค่ะ
แล้วอยู่มากี่ปีแล้วครับ สาม ปี สาม ปีครับ
แต่ที่อยู่นะผมก็เห็นบ้านมันก็ซุดโทรมพอสมควรนะใช่ไหมครับ
มันเป็นยังไงบ้างสภาพบ้านอะ มันผูกค่ะ ข้างบนเวลาฟ้าฝนมาเงี้ยลมมาเงี้ยฝนมัน
ค่ะนอนไม่ได้ค่ะ ทำไมพ่อไม่ซ่อมอะ ก็นี่แหละครับมันไม่มีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรไปซ่อมไงก็มีแต่ค้อนมีแต่ถุงตะปูอะไรเงี้ย

ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยไม้เลื่อยอะไรก็ไม่มีเลย

แล้วก็เป็นทุนไว้ให้ลูกเรียนต่อค่ะ
ก็คือเป้าหมายคืออยากได้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ

โชคชะตาก็เหมือนกับว่าแกล้งเรา
เราป่วยคนเดียวก็ยังเหลือคู่ชีวิต

แต่ถ้าป่วยคู่ทั้งสามีและภรรยา

ช่วงหน้ามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่เก๋นะครับ
สามารถเอาชนะโชคชะตาสักครั้งด้วยการพิชิตโจทย์คำถามให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่เก๋จากกำแพงเพชรนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ครอบครัวของเราเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่เก๋มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องเนี่ยแม่เก๋มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

การวางเรื่องสำคัญมาก

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งปลาหมึกย่าง
เรื่องที่สองจังหวัดกำแพงเพชร
เรื่องที่สามพุ่มพวงดวงจันทร์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวอเรย์บอล

เรื่องปลาหมึกย่างครับ

ก็ปีปีที่แล้ว

ก็เด็กมาซื้อทีละสิบไม้ยี่สิบไม้เงี้ยค่ะ

ก็มีห้าไม้สิบไม้เนี่ยค่ะ

ไม่ได้เอามาเลยเหรอแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอร่อยไม่อร่อย
ร่อย กลับก่อนไหมกลับไปเอาก่อนไหม ใครทำน้ำจิ้มอร่อย พี่ลุงค่ะ
เหรอ โอ้แซ่บใช่ไหมฮะ เอาละเกี่ยวกับปลาหมึกย่างนะครับ ค่ะ อร่อย
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ พร้อมค่ะ
มีปลาหมึกมีกระมังนะครับมีไม้เสียบถุงมือให้
แล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ต้องทำจนได้นะเออพูดถึงน้ำจิ้มแล้วน้ำลายแตกฟองอีกแล้ว
มีเครื่องปรุงหมดเลยนะครับแล้วมีถ้วยใส่น้ำจิ้มให้
น่ารักเชียวแม่เดี๋ยวเสียบปลาหมึกนะครับ
สักยี่สิบไม้ เสียบเองคนเดียวไหวไหม ทำน้ำจิ้มด้วย เอาผู้ช่วยไหมครับ ค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว

ภูมิแล้วก็พี่ลุงตำน้ำจิ้มค่ะ
ขอเชิญผู้ช่วยทั้งสองท่านครับ
เอาล่ะโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือเสียบปลาหมึกจำนวนยี่สิบไม้พร้อมปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดจำนวนสิบถ้วยภายในเวลาสามนาที
วันหนึ่งก็เสียบปลาหมึกวันละห้าสิบไม้พอเจอโจทย์ข้อนี้ ทำได้แน่นอนค่ะ

เริ่มครับ
เริ่มครับ
เริ่มขัดทราย
เริ่มก่อน
ได้
ว้าวโจทย์ซีฟู้ดจำนวน๑๐ไม้
สิบไม้
สิบเอ็ดไม้
พอแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ห้า

เก้า

คิดว่าทำได้ไหมภารกิจนี้แม่เก๋

เพราะว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะโถลูกชายช่วยพ่อนะ

ดีน่ารักจังเลยครับขอให้โชคดีและขอให้ผ่านนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับ
เก๋ยังไม่หมดหน้าที่ครับตอนนี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ลุงนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อลุงครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องจังหวัดกำแพงเพชร พุ่มพวงดวงจันทร์ บ้านของเรา
วอเล็กบอล บ้านของเรานะ ทำไมถึงเลือกบ้านของเราล่ะ บ้านของเราค่ะ ค่ะ
ก็ดูดูมามั่งแล้วค่ะในบ้านมีอะไรมั่ง
ใครดูเขาหรือเราเขานะ อ๋อแสดงว่าคุยกันมาแล้วแบ่งกันมาแล้วใช่ไหม
อ้าวขอให้โชคดีครับมีความหวังเลยขอเชิญพ่อลุงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อไปเช็คอะไรที่บ้านมาบ้าง ก็หลายอย่างในบ้านครับ ก็ไม่รู้อะไรมั่งละ
ที่บ้านเราเนี่ยมีเสืออยู่ผืนนึงเป็นรูปนกใครเป็นคนซื้อมาเสือผืนนี้
แฟนผมซื้อมาอะไรอย่างนี้นะครับ นานแล้วครับ ซื้อมานานหรือยัง
เป็นนกอะไรนะพ่อดูซินกอะไรอะ นกยูงนะ นกยูงครับ ครับ
คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับแม่บอกว่าพ่อเนี่ยเดินสำรวจบ้านมาทั่วแล้ว
แล้วได้สำรวจเสือผืนนี้มาหรือเปล่านะครับคำถามอยู่ที่นี่ครับ
บริเวณกิ่งไม้ที่นกยุงคาบมีดอกไม้จำนวนกี่ดอก
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดดอก ตัวเลือกที่สองแปดดอก ตัวเลือกที่สามเก้าดอกและตัวเลือกที่สี่สิบดอก
เสื้อผืนนี้แฟนผมเป็นคนซื้อมานอนเกือกนอนกลิ้งอยู่ทุกวันสังเกตแต่นกยูงไม่ได้สังเกตดอกไม้เสียดายมากเลยครับ เก้าดอกครับ
ตัวเลือกที่สามเก้าดอกครับ
พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องเพลงแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเพลงครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่องจังหวัดกำแพงเพชร
พุ่มพวงดวงจันทร์และวอเล็กบอล

พุ่มพวงดวงจันทร์ขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญน้องเพลงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ในบ้านเราเนี่ยเห็นบอกว่าชอบร้องเพลงเหรอลูก

แล้วเพลงจริงแล้วร้องเพลงเพราะไหมลูก

แล้วหนูร้องเป็นไงออกสไตล์ลูกทุ่งเลยไหม

ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเพลงของแม่พึ่ง

หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยล่อง
สู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ควร
ชวนใจหวั่น
ฝากรำพันถึงเพชรบุรี

สำเนียงดีนะลูก
พอที่จะทราบประวัติของพี่พึ่งบ้างไหม

เอาล่ะก็เกี่ยวกับประวัติของพุ่มพวงดวงจันทร์นี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ผู้แต่งเนื้อร้องเพลงสาวเพชรบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่งชนละทีทานทอง
ตัวเลือกที่สองเจนพบจบกระบวนวัน
ตัวเลือกที่สามภัยบูลบุตรขัน
ตัวเลือกที่สี่ลบบุรีรัฐ
ตอนที่หนูฝึกร้องเพลงสาวเพชรบุรี
หนูดูแต่เนื้อเพลงหนูไม่ได้สังเกต คำร้องทำนองค่ะ
พอเจอโจทย์ข้อนี้ไปหนูรู้สึกว่าห้าสิบห้าสิบค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ลพบุรีรัตน์ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ลบบุรีรัฐครับ
เหลืออีกหนึ่งเรื่องเพลงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ภูมิค่ะ น้องภูมิแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องภูมิครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสองเรื่องก็คือเรื่องจังหวัดกำแพงเพชร

จังหวัดกำแพงเพชรครับ
เชิญน้องภูมิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ใบเกิดเราแจ้งเกิดที่จังหวัดอะไร

พอจะจำคำขวัญได้บ้างไหม งั้นถามเรื่องคำขวัญได้ไหม ได้ครับ
ได้ครับ ได้นะเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อความใดไม่ปรากฏอยู่ในคำขวัญจังหวัดกำแพงเพชร
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำมันตัวเลือกที่สองศิลาแรง
ตัวเลือกที่สามกล้วยไข่
ตัวเลือกที่สี่คนงาม
ก่อนมารายการผมทำการบ้านมาดีเลยครับ
ท่องเช้าท่องเย็นท่องเช้าท่องเย็น
พอผมเจอโจทย์ข้อนี้บอกเลยว่าชิลมากครับ

ตัวเลือกที่สี่ครับคนงาม

เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวของแม่เก๋นะครับจากกำแพงเพชรจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่จะคว้าเงินทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่เก๋นะครับจากกำแพงเพชรนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตเท่าไรเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการจากการตอบโจทย์ในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีก หนึ่งตู้
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อยากช่วยพ่อแม่ให้ได้เร็ว มากที่สุด

กลัวกลัววันหนึ่งเขาจะจากเราไปเร็ว
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อความใดไม่ปรากฏอยู่ในคำขวัญจังหวัดกำแพงเพชร

ถูกถูกถูก

ถูก

ถูกครับ
ข้อความว่าคนงามไม่ได้ปรากฏอยู่ในคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชร
คำขวัญนั่นก็คือกรุพระเครื่องเมืองคน
พระแสงล้ำค่า ศิลาแรงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมัน ลานกระบือ เรื่องรือมรดกโลกนะครับ เพราะฉะนั้นคนงามไม่มีเนาะในคำขวัญของกำแพงเพชรนะครับ

เพราะฉะนั้นครอบครัวของแม่เก๋จากกำแพงเพชรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ถ้าเป็นแบบนี้ไปตลอดนะครับไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียว
หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแน่แน่มาลุ้นกันต่อครับ
จากเรื่องปลาหมึกย่างครับ ทุกวันนี้ทำอาชีพก่อสร้างจ้ะ
ท้อบางทีนั่งร้องไห้นะ ถ้ามีเงินสักก้อน
อยากมีเครื่องมือให้ไว้ให้แฟนเวลาเราตกงาน
เราจะได้เหมาตามบ้านทำงานตามบ้านได้
สำหรับเรื่องนี้ก็คือเสียบปลาหมึกจำนวนยี่สิบไม้
พร้อมปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดจำนวนสิบถ้วย
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

เก๋และคุณพ่อและคุณลูกนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีห้าสิบแปดวินาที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
อยากให้เขาสบายค่ะและหนูจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีเหมือน
ที่พ่อกับแม่ดูแลหนูมา คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือใครคือผู้
คำตอบที่

แล้วเราไปลุ้นหนึ่งล้านบาทในข้อที่เหลือนะครับ

ถูก

ก็อยากให้เขาอยู่กันสบายอะไรอย่างนี้

บริเวณกิ่งไม้ที่นกยูงคาบมีดอกไม้จำนวนกี่ดอก

บริเวณกิ่งไม้ที่นกยุงคาบมีดอกไม้
จำนวนเจ็ดดอกครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของแม่เก๋จากกำแพงเพชรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก
ตอนนี้ครอบครัวต้องมาลุ้นโบนัสหลังตู้แล้วล่ะครับ
มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอก
จะส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

กุญแจต่อชีวิตดอกที่สองใครครับ
น้องเพลงครับขอเชิญประจำที่ครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาขายยี่สิบวินาที
ถ้าขายไม่ออกต้องรีบเปลี่ยนตู้ทันที

แต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจดอกที่สองภูมิหยิบครับ
เอาล่ะ กุญแจทั้งสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ขอให้ได้โบนัสกลับไปบ้านดังที่ตั้งใจเอาไว้

มาลุ้นกันนะครับว่าโบนัสที่เด็กเลือกกันไปสองตู้นะครับ
จะได้เงินกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

บาทครับ

ลุ้นกันต่อนะครับว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสาม
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หมื่น หนึ่งหมื่น
เพราะฉะนั้นมาดูโบนัสหลังตู้ที่เหลือกันนะครับ

วันนี้ครอบครัวของแม่เก๋จากกำแพงเพชรนะครับได้รับทุนทั้งสิ้นนะครับ
ขออนุญาตถามนะแม่แม่จะไปต่อชีวิตอะไรก่อนเลยอันดับแรก
ก็จะเก็บไว้ ทุนการศึกษาไว้ลูกด้วยค่ะ

แต่ซื้อเครื่องมือก็อาจจะซื้อเป็นบางส่วนซื้อที่จำเป็นก่อนนะคะ

คุณผู้ชมครับคำโบราณที่เขาบอกว่า
ใจเป็นนายกลายเป็นบ่าว
ถ้าใจสู้สักอย่างผมเชื่อนะครับว่าใจจะนำกายให้สู้ไปด้วย
ผมอยากชวนคุณผู้ชมนะครับให้ช่วยกันเติมกำลังใจให้กับครอบครัวนักสู้พ่อลุงและแม่เก๋นะครับ
ให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะหัวใจของเขาสู้เสมอ
ผมขออนุญาตนะครับฝากครอบครัวของแม่เก๋และพ่อลุงเอาไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

แต่ความอบอุ่นยังไม่หมดเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ

เล็งเห็นถึงความทุกข์ยากลำบากของครอบครัวครับ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มอบกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยครับ

สวัสดีครับ

ก็อยากให้สู้ต่อไปนะครับโดยเฉพาะ

ต่อไปจะต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับครอบครัวด้วย

แม่เก๋อยากบอกอะไรไหมอยากบอกอะไรพี่นวัดไหม
ขอบคุณคุณนวัดและเซรั่มนางงามค่ะ
มอบเงินหนึ่งหมื่นบาทให้แก่ครอบครัวของดิฉันค่ะ ดิฉันดีใจอ้าวโอเค
มากค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ด้วยความยินดีเลยนะ สู้ ๆสู้ๆ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครอบครัวของแม่เก๋

ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
หมื่นห้าพันบาท

และนอกจากกำลังใจดีนะครับที่พี่ชายคนนี้นะครับ
มอบให้กับครอบครัวทางบ้านแล้วนะครับ

ใช่ครับวันนี้ขออนุญาตนะครับขอเวลาสักนิดหนึ่งครับ
ใครที่อยากลองนะครับผลิตภัณฑ์นางงามที่เรียกว่า
ท็อปฮิตทั้งหลายแหละวันนี้คุณได้สัมผัสแน่ๆ ตัวแรกนี่ขายดิบขายดีมาก
Face Serum นางงาม เรายืนหนึ่งเรื่องการใส่สารที่สำคัญที่สุดก็คือ
เปปไทด์แปดจากสเปน เป็นโมเลกุลต่ำๆนะฮะและโมเลกุลเล็ก
สามารถ absorb ได้เลยเวลาทานะฮะ มันจะช่วยอะไรบ้าง
คนหน้าย่นเวลาทาทาแรงนิดนึงนะครับ
ทันที เพราะเมื่อเข้าสู่ผิวจะแลดูกระชับขึ้น
นอกจากนั้นนะครับความสว่างกระจ่างเนียนใส
บวกกับซีเข้มข้นสุดๆ มาจากประเทศญี่ปุ่น
และสาร antioxidant นะครับจากประเทศฝรั่งเศสครับ
เมื่อทาทั่วบริเวณใบหน้าและรอบดวงตาให้ครบ

ถ้าใครชอบผิวแบบนี้นะกระชับแบบนี้
สว่างกระจ่างเนียนใสแบบนี้หยิบโทรศัพท์ไปได้เลย

เพราะว่าผมทำเองดูแลเองใช้เองการันตีเอง

ถ้าเกิดว่าผิวคนไทยอย่างนี้ล่ะครับแพ้ไหม?

ไม่ใส่แอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ของผมทุกตัวห้ามใส่แอลกอฮอล์
ห้ามใส่พาราเบนคือสารกันบูดกันเสีย
และไม่ใส่น้ำหอมกลิ่นน้ำหอมใดทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นเราปราศจากการเสี่ยง
บอกเลยอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากตอนนี้เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะฮะ
นั่นก็คือเซรั่มทาคอ ใครที่คอดำนะฮะ รวมถึงการที่มีเหนียงมากๆ
คุณทานะฮะขึ้นอย่างเดียวทาขึ้นทาขึ้นแล้วก็ลูดจากซ้ายไปขวา
แล้วก็กดตรงเหนียง กดกดบริเวณกราม กดมันขึ้น กดมันเข้าไป
หลังจากคุณทา face serum ก่อนคุณทำแบบนี้รับรองได้ว่าเป๊ะปังแน่นอน
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ ธรรมดา face serum สี่หลอดหลอดละ สี่ร้อยห้าสิบ คุณ
ไปกับ Next Serum หนึ่งหลอดใช้ได้ประมาณ สอง เดือนนะ หลอดนี้หลอดใหญ่นะครับ
บาท เกือบ สามพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือขั้นแรกที่เราลดให้
หลังจากคุณสั่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะได้ของแถมไปอีก สองพัน กว่าบาท
บอกแล้วไงว่าลดมหาศาลบานตะเกียมไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์
คุณจะได้นะฮะ นี่เซรั่มทาคออีก สอง หลอด ยาสีฟันนางงาม ดอกเกลือจากประเทศฝรั่งเศสครับ
เป็นพรีเมียมมากเลยนะฮะ หลอดเป็น cosmetic และเซรั่มรักแร้นางงามอีก
คุณได้หมดนี่เลยคุณเอ ทั้งหมดนี่เอา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งหมดข้างหน้าเนี่ยนะครับในราคา
บาทส่งก็ฟรีเก็บเงินปลายทางให้เห็นครบแบบนี้ก่อนทั้งสองโต๊ะแบบนี้
ครับพี่ แล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้ไม่ว่ากันไม่ชาร์จเพิ่มด้วย
นับของให้ครบแล้วหยิบเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต้องโทรทันที
ย้ำนะครับนั่นก็คือเฟสเซรั่มนางงามสี่หลอด
เน็กเซรั่มนางงามรวมเบ็ดเสร็จทั้งแถมด้วย สาม หลอด
ยาสีฟันนางงาม สามร้อยเก้าสิบเก้า และเซรั่มรักแร้นางงามอีก
จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณต้องโทรทันทีนะครับ
ผมการันตีถ้าไม่ดีสั่งครั้งเดียวไม่ต้องสั่ง
สามารถด่าได้ผมไม่ว่านะฮะ แต่ผมมั่นใจว่า จ้ะ
มีไม่กี่แบรนด์นะครับเจ้าของมายืนอยู่ตรงนี้
การันตีด้วยตัวเองและใช้เอง
เพราะฉะนั้นนะครับยืนยันได้ว่า
ถ้าใครอยากจะหาของราคาถูกคุณภาพดี
ต้องเซตนี้เท่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรทันที

คนที่มีปัญหาหน้าพังพังพังพังเราอยากเจอ
ย้ำนะครับ นั่นก็คือ face serum นางงามสี่หลอด
เน็กเซรั่มนางงามรวมเบ็ดเสร็จทั้งแถมด้วย สาม หลอด
ยาสีฟันนางงาม สามร้อยเก้าสิบเก้า และเซรั่มรักแร้นางงามอีก
จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณต้องโทรทันทีนะครับ
ผมการันตีถ้าไม่ดีสั่งครั้งเดียวไม่ต้องสั่ง
สามารถด่าได้ผมไม่ว่านะฮะ ต้องโทรทันที จ้ะ
ส่งก็ฟรีเก็บเงินปลายทางให้เห็นครบแบบนี้ก่อน
ทั้งสองโต๊ะแบบนี้ แล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้ไม่ว่ากันไม่ชาร์จเพิ่มด้วย ครับพี่
ถ้าใครอยากจะหาของราคาถูกคุณภาพดี ต้องเซตนี้เท่านั้น
ใคร add ไลน์มาวันนี้นะครับ เอ่อขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวผมจะตอบเองนะฮะ ฮะ
คุ้มสุดคุ้มแบบนี้นะครับถ้าไม่โทรไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ขอโปรอีกครั้งหนึ่งสิพี่ หนึ่งสองสามห้า
โปรโมชั่นครั้งสุดท้ายฟังให้ดีครับ
ให้ หนึ่งร้อย ท่านนะฮะสำหรับเกมต่อชีวิตเย็นนี้
ใครอยากหน้าดีแบบนี้นะครับหรืออยากผิวดีแบบนางงามนะครับ

อย่าปล่อยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผิวหน้าของเรามันเป็น
เป็นกระจกเงาจริงๆนะฮะ เวลาที่เราไปเจอไปติดต่องาน โง่เฮงจริงๆนะฮะวันนี้ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มาก นะครับที่มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น ใช่ ครับโงเฮงโงเฮง ฮะ ขอบคุณนะครับ หนึ่งสองสามห้าครับ
พบกับผมและโจทย์คำถามเพียงสี่ข้อที่จะช่วยให้คุณพ้นจากวิกฤตได้นะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

วันนั้นลุงออสเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านเขาเหมือนกับจะวูบเขาก็เลยจอด
ทางโรงพยาบาลโทรมาหาป้าเส้นโลหิตฝอยแตก
พอลุงออสมาล้มป่วยชีวิตป้าก็เริ่มลำบาก
เคยมีบางวันท้อจะสู้ไม่ไหวแล้ว
หันมามองลูกลุงออสถ้าเราเป็นอะไรแล้วเขาจะอยู่ยังไง
ทำเฟรนด์ไฟล์เขย่าวิ่งสามขาไปส่งจำนวนเก้าถ้วยภายในเวลาสามนาที

หนึ่งแสนในข้อนี้ได้หรือไม่ได้